ซึ่งทางตำรวจเองก็ได้มีการเรียกดารานักแสดงเป็นชุด
ชุดผ่านมาละ ยี่สิบห้า คนนะคะแล้วก็ทยอยเรียกอย่างต่อเนื่อง
ล่าสุดเมื่อวานนี้คุณโฟสกลรัฐนักแสดงแล้วก็ดาราชื่อดังอีกคนหนึ่ง
เข้าไปพบกับพนักงานสอบสวนให้ข้อมูลเพิ่มเติม
แล้วก็ขอโทษประชาชนลูกค้าแฟนด้วยนะคะ
รีวิวสินค้าโดยไม่ได้ตรวจสอบอย่างละเอียด

แล้วก็มีภาพของโฟนที่อยู่ในห้องกับตำรวจ

สีหน้าก็ค่อนข้างเคร่งเครียดเล็กน้อยนะคะ
เมื่อวานนี้นางสาวสกลรัฐวรอุไรหรือโฟ
ดารานักร้องชื่อดังเดินทางไปพบพนักงานสอบสวน
กองบังคับการปราบรามตามหมายเรียก
หลังจากที่มีส่วนในการโฆษณาและรีวิวสินค้า

ตามพระราชบัญญัติเครื่องสำอางพุทธศักราช สองพันห้า
โฆษณาด้วยข้อความอันเป็นเท็จหรือเกินจริง
มีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาท

แล้วก็ความผิดตามพระราชบัญญัติเครื่องสำอาง
ว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์
โทษจำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาท
แล้วก็ยังมีเรื่องพระราชบัญญัติอาหาร
โฆษณาคุณประโยชน์คุณภาพหรือสรรพคุณอาหารอันเป็นเท็จ
หรือเป็นการหลอกลวงให้เกิดความหลงเชื่อโดยไม่สมควร
อันนี้ก็โทษจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกินสามหมื่นบาท
หรือทั้งจำทั้งปรับด้วย
โดยนางสาวสกลรัฐบอกว่าได้รับการติดต่อให้รีวิวสินค้า
บอกว่าได้รับการติดต่อมาให้ทำคลิปวีดีโอสองตัว
แต่ไม่ได้เข้าไปตรวจสอบในอินเทอร์เน็ตนะคะ
แต่เห็นว่าถูกต้องและเธอก็ทานจริง

ไม่ได้ตรวจสอบข้อมูลอย่างละเอียดก่อนนะคะ

พลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

แล้วก็เปิดเผยรายชื่อนักแสดงสี่คน

เรียกทั้งดาราศิลปินเน็ตไอดอล

แล้วก็ตอนนี้ก็ต้องเชิญตัว

มีใครบ้างล่ะคุณนี่เราเห็นหน้าจอแล้วนะ นะคะ

ก็รีวิวชิโนบิแล้วก็เซรั่มด้วย

วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนะคะ

ออกหมายเรียกให้มาชี้แจง

ใช่มาพบแล้วเจ็ดคน

แล้วก็ประสานตามวันเวลาที่กำหนด
เขาบอกยังเหลืออีกสิบแปดคนนะ

เนี่ยก็จะมีคุณมากกี้กับคุณ ป๊อก ใช่ครับ
สามีนะคะรวมถึงคุณกุ๊บกิ๊บ
ส่วนชุดสามชุดสี่เนี่ยเป็นคนทั่วไปคนทั่วไป

คุณแพตตี้มาร์ชจุธาวุฒิ

ศรีริต้าแล้วก็รถเมย์คนึงนิด

ภูมิ อันนี้ชุดที่หกเนี่ยจะนัดมาให้

ก็อีกหลายคนนะครับส่วนเมื่อวานี้
มีเรื่องราวที่เกี่ยวกับ
พันธบรวจโทสันทนะด้วยนะครับ

สนโชคชัยในกรณีการ
ออกหมายเรียกพันธ์ตำรวจเอกพิเศษสมชาย

ตำรวจโทสันทนประยูณรัฐเข้าพบพนักงานสอบสวนหรือเปล่า
แล้วก็เมื่อวานเป็นข่าวใหญ่โตออกมาก่อนหน้านี้เลย
ว่าจะมีการเรียกกันในวันที่ สิบแปด พฤษภาคม
ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปติดตามอยู่ที่สนโชคชัยปรากฏว่า
ปรากฏว่าทางด้านผู้กำกับนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกสุพลค้ำชูผู้กำกับสนโชคชัยก็บอกนะ
บอกแบบนี้เลยว่าพนักงานสอบสวนสนโชคชัยเนี่ย
ไม่เคยออกหมายเรียก
พ่อพันธุ์ตำรวจโทสันทนะครับ
น่าจะเป็นความเข้าใจผิดกันมากกว่า นะครับ
แล้วก็สำหรับกรณีที่อาจจะเข้าข่ายความผิดช่วยเหลือ

จากการตรวจสอบแล้วไม่พบความผิด

แต่มันก็เป็นข่าวมันอยู่ตั้งสองสามวันนะ

เป็นกระแสมานักข่าวก็ไปตามอยู่ที่สนโชคชัยอยู่
สุดท้ายก็ไม่ได้มีการเรียกนะครับ